เราเห็นกันชัดเจนแล้วล่ะแต่ประเด็นคือมีสอ
มีอดีตรัฐมนตรีหลายคนเหมือนกันที่ตุ้ม
ตุ้มต่อมรอดูลุ้นเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์นะครับ
เพราะคะแนนมันหารร้อยแล้วที่นั่งมันเหลือน้อยค่ะ หลาย ไม่ถึงอะนะ
คนคือสอบตกนะคือหลุดไปเลยนะคะลองไปไล่ดูกัน
ดูภูมิใจไทยก่อนค่ะคะแนนสอสอเขตเนี่ยมาเป็นอันดับสามนะคะ
แต่ว่าปาร์ตี้ลิสต์ได้อันดับสี่อยู่ที่ประมาณล้านล้านหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนคะแนนค่ะ
แน่นอนคนที่รอดคือสามอันดับแรกคุณอนุทินคุณศักดิ์สยามและคุณทรงศักดิ์ทองศรี
แต่สี่ถึงเก้าสิบแปดคือร่วงหายไปเลยนะคะ
มีใครบ้างหนึ่งในนั้นมีน้องเพลงชนธิดาอัศวเหมลูกของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์
และคุณสุภาชัยใจสมุทรนายทะเบียนพักคู่ไฟคุณชูวิทย์หลุดเหมือนกันนะคะ
ประชาธิปัตย์ค่ะสสเขตได้เป็นอันดับหก
แต่ปาร์ตี้ลิสต์ได้อันดับห้านะคะเฉียดเก้าแสนคะแนน
สสปาร์ตี้ลิสต์ที่ผ่านคือคุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วเนาะ
มีคุณชวนอดีตประธานสภาคุณบัญญัติบรรทัศน์อดีตหัวหน้าพัก
แต่ลำดับที่สี่ถึงเก้าสิบแปดหลุดเหมือนกันค่ะ
คุณหญิงกรยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการหลุด
คุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็หลุด
หรือคุณวัฒนยาบุญนาคหรือมาดามเดียก็หลุด
พี่เอสุชัชวีอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมก็หลุดค่ะ
ต่อกันที่พักแก่นำรัฐบาลเดิมอย่างพลังประชารัฐนะคะ
สสเขตได้สี่สิบเก้าอี้มาเป็นอันดับสี่
แต่ปาร์ตี้ลิสต์ได้ห้าแสนนิด
จนถึงขณะนี้อาจจะมีบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณคนเดียวนะคะ
ที่ได้นั่งเก้าอี้สอสอปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ

ร่วงค่ะ ก็คะแนนไม่ถึงไงเพราะมันสามแสนกว่านู่นน่ะ หมดเลยเหรอ
คุณภัยบุญนิติตะวันอดีตสวหลุดนะคะ
คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณก็หลุดนะคะ
ปิดท้ายพักดาวรุ่งใหม่นำโดยลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะรวมไทยสร้างชาติ
ได้ไปกว่า ยี่สิบ ที่นั่งแต่ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยได้ไปถึง สิบสาม ที่นั่งเลยนะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งถึงสิบสามได้เข้าแน่นอนนะคะ
เพียงแต่ สิบสี่ถึงหนึ่งร้อย ก็คือร่วงหมด

มีคุณธนกรวังบุญคงชนะและคุณสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพักผ่านไปก่อนแล้ว
แต่คุณอนุชาบุรพัชชัยศรีคุณเสกสกลอัฐาวงศ์หรือแรมโบอีสาน
รองหัวหน้าพักอีกสองคนตกขบวนไปเลยค่ะ

ปิดท้ายที่พักนี้เลยประกาศไว้กลางเวทีดีเบตว่าจะขอสู้กับก้าวไกล
นั่นก็คือ พักไทยพักดีของคุณหมอวรงเดชกิจวิกรมนะคะ
ไทยภักดีคะแนนบัญชีรายชื่อทั่วประเทศอย่างไม่เป็นทางการอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน คะแนน
ส่วนสสเขตไม่ได้เลยแม้แต่เขตเดียวนะคะ
แต่ถึงอย่างนั้นคุณหมอวรงก็โพสต์เฟซบุ๊กหลังทราบผลเลือกตั้งว่าทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
ขอบคุณมากก็มีคนเข้าไปกดไอคอนแสดงความรู้สึกกันหลากหลายทีเดียว
ก็คือไทยพักดีเท่ากับไม่ได้เลยแม้แต่ที่นั่งเดียวนะคะ
ใช่ครับถึงแม้ตอนนี้คุณพิธาจะมีการประกาศแล้วว่าจะจับมือกับพักไหนแต่ว่า